เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงนี้ต้องเตือนกันหนักหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นการเดินทางช่วงเทศกาลสงครานนะครับ
อย่างวันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
รถกระบะพุ่งชนรถเก่งที่สี่แยกไฟแดง
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสิบหกคน
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุห้าขวบที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.เมืองตรังระดมกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ด้วยความเจ็บปวดอยู่กลางถนน หลังรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีบรอนซ์เงิน พุ่งชนรถกระบะอิซูซุสี่ประตูกลางสี่แยกต้นรัก ถนนเลี่ยงเมืองตรัง จนชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนถนน ซึ่งพบว่ามีผู้บาดเจ็บ สิบหก คน หนึ่งในนั้นคือเด็กชายอายุ ห้า ขวบได้รับบาดเจ็บสาหัส
คนขับรถกระบะอ้างว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากจังหวัดพัทลุง
เมื่อมาถึงแยกต้นรักพบว่าสัญญาณไฟจราจรกระพริบทุกด้าน
แล้วจู่รถเก๋งคู่กรณีก็ขับปาดหน้า

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหนูน้อยคนหนึ่ง
ก่อนจะมีคนรีบเปิดประตูลงมาจากที่นั่งโดยสารด้วยความตกใจ
เมื่อรถถอยออกมาพบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง
คลานออกมาจากหน้าร้านเพื่อขอความช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันปตทท่าตำหนักถนนเพชรเกษมจังหวัดนครปฐม
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เก้าอี้และโต๊ะภายในร้านได้รับความเสียหาย

กู้ภัยรีบนำนางสาวสิริพรยายัวอายุ สี่สิบห้า ปี
คลานออกมาขอความช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
เรืออากาศตรีสุรีศรีแจ้อายุ หกสิบแปด ปี
อดีตนายทหารอากาศคนขับรถระบุว่า
กำลังเดินทางกลับบ้านและแวะปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อของ
และพุ่งชนร้านอย่างจัง
วงจรปิดบันทึกภาพชายคนหนึ่งกำลังเดินข้ามถนน
ที่มีรถยนต์วิ่งขวักไขวแต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น
เมื่อถูกรถประจำทางพุ่งชนจนเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านบัวทองเคหะ
ถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

แปดสิบเก้า ปี นอนเสียชีวิตอยู่หน้ารถประจำทางปรับอากาศสาย ห้าหนึ่งหก
วิ่งระหว่างหมู่บ้านบัวทองเคหะเทเวศในสภาพกระโหลกศีรษะแตก
ซี่โครงซ้ายหักเลือดเปลือเปื้อนบนถนน
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวคนขับรถประจำทางไปสอบปากคำที่โรงพัก
ท้ายด้วยอุบัติเหตุรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีฟ้าเสียหลักหลุดโค้งตกข้างทาง
พุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนอ่างทองอยุธยาอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ผู้ภัยเร่งนำนายมรุษหวังใจอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับ
ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในออกมาจากตัวรถ เนื่องจากมีกลุ่มควันออกมาจากห้องเครื่อง
ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลอ่างทอง ขณะที่ชาวบ้านช่วยกันฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น ซึ่งชาวบ้านระบุว่าโค้งแห่งนี้มักเกิดอุบัติเหตุ
ขึ้นบ่อยครั้ง ปีที่ผ่านมาเพิ่งมีผู้สังเวยชีวิตไปสองศพ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้บาดเจ็บน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว
เมื่อมาถึงทางโค้งจึงทำให้ควบคุมรถไม่ได้
โชคดีที่กู้ภัยและชาวบ้านช่วยนำออกมาได้ก่อนที่จะถูกย่างสดภายในรถ